คุณผู้ชมคะต้องยอมรับว่าช่วงนี้เนี่ยข่าวคราวเกี่ยวกับอุบัติเหตุบนท้องถนนมีเยอะจริงๆนะคะ
มีคลิปหนึ่งอยากให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะถ่ายได้จากกล้องหน้ารถนะคะ
มีรถตู้สายอุดรขอนแก่นลักไก่กลับรถแล้วก็กลับรถแบบว่าปาดหน้าสี่เลนเลยคุณผู้ชมเป็นลักษณะที่มันเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุจริงๆนะคะ

นี่เป็นคลิปวิดีโอจากกล้องหน้ารถนะคะเขาเห็นเลยว่ารถตู้โดยสารคันนี้ค่ะเป็นสายอุดรธานีขอนแก่นลักไก่กลับรถที่บริเวณสี่แยก คือไม่ได้มีเกาะกลางแบบถนนแบ่งเลนเนี่ยนะคะ
เนี่ยปาดหน้ามาแบบนี้ค่ะ คือเปิดไฟฉุกเฉินนะแล้วก็ตัดช่องจราจรสี่ช่องค่ะคุณผู้ชม
เรื่องนี้เนี่ยพอมีคนโพสต์ในโลกโซเทียล
คนก็วิจารณ์กันหนักเลยหลักก็คือคนขับรถทำไมประมาท
ทำไมทำแบบนี้มันเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ
แต่ว่าโชคดีที่ช่วงนี้เนี่ยเป็นสี่แยกด้านหน้าเป็นจังหวะไฟแดง
ทำให้รถยนต์คันอื่นๆเขาก็ไม่ได้วิ่งมาด้วยความเร็วสูงคลิปนี้ถูกโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก แฟนเพจเจ้าพ่อคลิปเด็ดค่ะเจ้าของคลิป
ความเอาไว้ว่าฝากเจ้าหน้าที่จัดการด้วยครับรถตู้โดยสารอุดรธานีขอนแก่น ไม่ใช่ที่กลับรถแล้วตัดหน้ารถทางตรงปล่อยให้ขับต่อไป
คงเกิดเรื่องสูญเสียนะคะ